คือก่อนที่โอลิฟจะใส่เสื้อแหวกขนาดนี้

แล้วรอบนี้คือใส่มาก่อนเนิ่นนาน

ใส่มาเป็นทศวรรษแล้วฮะ

นี่จันทบุรีเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ

ก๋วยเตี๋ยวดูดีอยู่จันทนิมิตรห้าซอยนะ

นี่พี่ดวงพี่ดวงดาวเจ้าของร้านแซ่บเหลือหลายจริง

จะเป็นลายอะไรก็แล้วแต่แต่มันต้องเกาะไว้ตรงนี้

ช่วยกันทำมาหากินกับหลานสาวหลานชาย
เวลาลูกค้ามาก็สั่งเมนูยอดฮิต

เตี๋ยวต้มยำทะเลเตี๋ยวต้มยำเย็นตะโฟ

ข้าวผัดปูข้าวผัดกะเพรากะเพรากั้ง
ลูกค้าไปไม่ถามราคาถามหาว่าขนาดอะไร
ขนาดชามมันมีเล็กกลางใหญ่

เว้น พอมันมีเล็กกลางใหญ่เราต้องสั่งให้ถูก
มันเกิดมาคนเดียวสั่งใหญ่สามชามก็ตายเลย
เล็กกลางใหญ่ฮะสุดท้ายเราไปคนเดียวเรากินแบบเล็กก็แล้วกัน
แม้มันจะใหญ่คือเล็กชามมันก็ยังใหญ่อยู่แล้ว
พี่ดวงดาวบอกเนี่ยคือไม่รู้จักโอลิฟนะ
แต่พี่ใส่แบบนี้มาเป็นสิบปีแล้ว

โมงเช้าปิดสี่โมงเย็นหยุดทุกวันพุธฮะ
ใครอยากจะไปรับประทานอาหารร้านพี่ดวงดาวเชิญได้เลยนะครับ

ปั๊มเชลศักดิ์ชัยสองเอออธิบายไปเถอะไม่ถูกหรอก
แต่ถ้าหากจะเป็น signature จริง ๆคำนี้อย่าโกรธกัน
ไปเถอะหลับตาจิ้มถามใครก๋วยเตี๋ยวนมโต
เขาชี้ถูกทุกคนร้านนี้ดังมากฮะ

ไปถึงแล้วอย่าลืมถามขนาดว่าเราอยากกินชามเล็กหรือชามใหญ่
เมื่อกี้ ทำไมพี่ย้ำเรื่องนี้จังเลยค่ะ ผม
ผมขอเสียงคุณเรียกชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้อีกทีได้ไหม
ก๋วยเตี๋ยวนมโตอันนี้ signature ของทางร้านเขา
เหรอเมื่อกี้เสียงหนักแน่นกว่านี้เยอะเลย เอาเหรอฮะ ค่ะ